สิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู
อยากเป็นแฟนหอย สวรรค์มีไม่ไปนะลูก
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสามหนุ่มสามซ่ามาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา

พิการซ้ำซ้อนส่วนทีมเสือคนละถ้ำ
มาทำเพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
มอบรอยยิ้มให้ผู้ป่วยยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
น้องแววสาวน้อยบุคลิกเรียบร้อย
แต่มีเสน่ห์มากบนเวที
ใช้ความเก่งขวาคะแนนแรกมาให้ทีมเสือคนละถ้ำได้สำเร็จ
ยกนี้คะแนนจะเป็นของทีมไหน
ต้องมาชมกันต่อได้เลยครับ

สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้ในร้องได้ยกกำลังซ่า

เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดทีมที่ชนะเลิศจะได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมที่

เวทีครับผมอ่า มาแล้วครับ ละในยกนี้ใครจะ

เพราะฉะนั้นเด็กที่เหลือทำยังไงกันดีพี่แซค

เสียงเข้าโกดัง ครับ
เชิญน้องที่เหลือลูกไปสู่ห้องเด็กซ่าไป
ในห้องนะครับไปเลยครับมา
จริงแล้วโจเซ่กับจ้าจ๋าเนี่ยเห็นบอกว่า
เขามีทักษะในเรื่องของการเล่นกีฬาด้วยใช่ไหมลูก

หนูชอบเล่นกีฬาอะไรคะลูก ว่ายน้ำค่ะ

ท่านี้ค่ะ อ๋อ
เขาเรียกท่าฟรีสไตล์
ไหว้ท่ากุนเชียงเป็นไหมฮะ กันเชียง

จ๊ะจ๋าเก่งท่าอึ่งไหม?

ครับ ถ้าอึ่งเลยถ้าอึ่งว้าย หนักกว่ากุนเชียง อ๋อ อะไรนะ อะไรนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ค่าอึ่ง
พี่ยังอึ้งกับกุญเชียงพี่อยู่เลย
ว่าโยนไป ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกเลย
หนูชอบว่ายน้ำส่วนลูกชายและลูกชอบอะไรครับ

เพราะมันได้ทักษะการป้องกันตัวเพิ่มขึ้นครับ

เห็นบอกว่าเขาไม่ใช่เล่นธรรมดานะ

ได้รางวัลอะไรครับลูก เหรียญเงินแข่งภูมิเซ่ครับ
ฮุมเซ่ก็คือการไล่ลำ

นี่ดูของจริงที่เราเรียนมา

ปี่ไม่ต้องมาครับ อ๋อนี่คือ อันสุดท้ายนี่บ่งบอกเลยว่า
มีผู้เชี่ยวชาญในด้านการกีฬาเทควันโด
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเนี่ย จริงเหรอนี่นี่แค่เหรียญเงินใช่ไหม นี่แค่เหรียญเงินใช่ไหม ใช่
ต้องเจอระดับเหรียญทอง ถูก นี่แหละทำไม
คุณรู้ครับเพราะว่าจริงนี่นะเขาบินมาไกลมากเลยนะครับ อีกหนึ่งท่าน บินมาจากไหนคะ

ควันโดที่บินมาไกลจากทวีปแอฟริกา คุณเสนาหอย ต้องมีอีกหนึ่งท่านครับ
เหรียญเงิน เหรียญทอง
อันนี้ผมได้ใหญ่กว่าเหรียญทองครับผม
คนนี้ใครวะเนี่ย ลูกผมเองครับรู้จักเขาหน่อยรู้จักเขาหน่อย อะ ผม

โจเซจะเป็นคณะกรรมการและนักภาคด้วย

ฉี่ฉี่ ฉี่ฉี่เถอะ
เชตนา เชต
นะ ฉี่ตรงไหน ฮะมา
อย่างแรกนะครับ เทควันโดเนี่ยต้องมีสมาธิ

ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

เฮ้ย

แค่มาค่ะนะ
ถามว่าอะไร ถามว่าอะไร
วันนี้กินแค
และทั้งสองคน
ชวนกันไปซื้อเครื่องสำอางครับ

จริง ขอบคุณพี่หอยมากครับขอบคุณพี่ เป๊กมากขอบคุณ ครับ
เอาละใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนครับ

เพราะฉะนั้นน้องจ้าจ๋าเชิญประจำที่ครับลูก
พร้อมที่จะฟังเสียงเพราะของโจเซ่ยังครับ

วันนี้โจเซมาในบทเพลงอะไรครับลูก

ใสวาซิบอทิมกันจากน้องโจเซ่
หักกันมาแต่โดนแล้ว
บ่มีแววเปลี่ยนแปลงไป
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี่ไง
แล้วจั่งใดคือมาเป็นหลายต่าง

หัวใจสวายน้องบ่หัวซา
บัดสิว่าเราไปกันบ่ได้
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
ใส่ว่าสิมีกันและกัน

แพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เฮา
น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ
บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพสะเลเตดอกนี้ไรกลิ่นหอม
เฮ็ดจั่งใดหัวใจบ่พร้อม หรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี
ให้ซาเด้อให้ตายมื้อนี้ให้คนที่ลืมสัญญา
ไสว่าสิบ่ทิ้งกัน ไสว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ไสว่าสิบ่ทิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เฮา
อืม
ทวงสัญญาของเธอจนจอย
ไปมิดใจบ่หวนคืนมา
ไสว่าสิบ่ทิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ไสว่าสิบ่ทิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน

ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน
เป็นยังไงบ้างครับสาวน้อยจ้าจ๋า
โจเซ่ร้องเพราะค่ะ แล้วหนูก็จะไม่ทิ้งพี่โจเซ่เลยค่ะ

โจเซ่ครับ โจเซ่เป็นเด็กอัจฉริยะมาก ๆ เลยในการแสดงอารมณ์
ในการร้องเพลงและการสื่อสารอารมณ์ออกมา
คือเด็กอายุแค่นี้เจ็บปวดได้ขนาดนี้เลยเหรอเนาะ
แต่เพลงนี้ไม่ใช่ทางของโจเซ่แน่นอน
มันมีสำเนียงอีสานไม่ใช่ทางโจเซ่เลย
แต่โจเซฉลาดร้อง
คือคนที่เป็นนักร้องถึงไม่ใช่ทางของเขา
แต่เขาจะนำเพลงนั้นไปในทางของเขาเอง
ก็คือร้องเป็นแบบฉบับของเขา

พี่ฝนเลยอยากจะบอกโจเซ่ว่า
ถ้าโจเซ่ถนัดแนวป๊อปอะไรใช่ไหมลูกถนัดแนวนั้น
แต่โจเซ่ร้องทางนี้ก็ได้โจเซ่ฝึกไว้ด้วยนะครับ
โจเซฝึกหลายรูปแบบเลยเอาให้ได้ทุกอย่าง
แล้วโจเซจะเก่งรอบด้าน
พี่ฝนว่าโจเซไปได้หมดเลยเก่งมากครับ
ขอบคุณพี่ฝนครับพี่โตครับ
ก็ นี่เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ยืนยันครับ
จากรอบแรกแล้วว่าโจเซ่เป็นเด็กที่มีทักษะในการร้องเพลง

พี่ชอบเสียงแหบๆมากเลยเวลาโจเซ่ร้องมันแบบมันเจ็บอะ
ถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป รู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมเด็กคนนี้เขาไปอกหักอย่างนี้จากไหนอะไรเงี้ย
ดีเป็นคนที่มี inner ตรงนี้ดีมากครับผม

แล้วก็เจอแล้วว่าตัวเองชอบอะไรยืนหยัดกับมันเลยอย่างนี้ดี

เชื่อว่าโจเซ่จะเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่มีคุณภาพมากนะครับ

โทนเสียงเขาหายากมากนะโทนเสียงแบบนี้
หลาย ๆ คนอยากมีนะเอาตรงๆนะ ที่จะมีแหบ แหบ

แต่ไม่ได้แบบทึบจนจนไม่ใสอะ

ซึ่งถือว่าฟ้าประธานมาแล้วกัน
นิดเดียวของโจเซ่ อะไรครับ
ความสั้นยาวของคำมันดูสั้นยาวเท่าๆกันไปหน่อย
ถ้าสมมุติว่าตีตีความหรือว่าสั้นยาวกว่านี้
เขาเรียกใช่ไหม เขาเรียกสั้นยาว ใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่ ค่ะคำสั้นคำ
คือความสั้นคำยาวเนี่ยอีกนิดเดียวเนี่ยพี่ว่าจะเด็ดกว่านี้เลย
ขอบคุณพี่หอยด้วยครับ
น้องโจเซ่ที่ไม่ใช่คนอีสาน
แต่นำเพลงอีสานมาร้องแบบนี้ถือว่าใจเด็ดมากเลย
ช่วงหน้าน้องจ๊ะจ๋าเลือกเพลงดังฟังสบายมาสู้
งานนี้ใครจะอยู่หรือใครจะไปเดี๋ยวรู้กันครับ

ถิ่มกัน

เพลงใส่ว่าสิบ่ถิ่ม

ครับเพราะว่าเสียงไอโจเซนี่สุ

ต้องมาลุ้นต่อ

เปล่า วันนี้จ้าจ๋า

ทำให้ดีที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้บทเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย ค่ะ

ภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ
เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้ เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติ
เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ผู้อ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรที่บอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู

บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนอย่างความทรงอาย จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษเอซี
คงหยุดใจนี้บ่อยู่
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรที่บอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอยากคือหนู
อยากเป็นแฟนอาย
บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน ก็เก็บมาฝันแล้วกล้าบอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนอย่างความส่งอาย จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่

ไม่ไปนะลูก นี่บรรยากาศเขา
มาเนี่ยเหมือนเหมือนมาบอกครูจริงๆพอมาครูหนึ่งครูสองพอมาตรงนี้สายตาเขาไม่
ใช่ครู เหมือนมองนักการอยู่ นักการ นักการเข้ามาด้วย อยากเป็นแฟนอ้ายเลยนะครับ เอาละ นักการ
เป็นยังไงบ้างลูกโจเซ่ ร้องดีร้อง

ครูน้อย ครับ โอ้รู้สึกอกหักนิดนึงครับ ครูน้อย
เพราะตอนแรกนึกว่าจะมาบอกรักคนนี้ครับ

ตรง
ความมั่นใจมาจากไหนวะ

จะบอกว่าวันนี้เราได้เห็น พัฒนาการจากจากรอบแรกเยอะเลย
วันนี้เห็นจ้าจ๋าที่สบายขึ้นบนเวที เห็นจ้าจ๋าที่ธรรมชาติขึ้น
พี่ยังหันไปหาบอกบอกพี่ฝนเลยว่าผมชอบจ้าจ๋าลุคอย่างนี้นะ ดูมีความสุข
เรื่องการร้องเรื่องการเต้นเราฝึกที่บ้าน แต่พอบนเวทีปุ๊บเราต้องทิ้งทุกอย่าง
เราต้องมีความสุขเพราะคนดูเข้ามาดูเราเพื่อต้องการความสุขอย่างเดียว
วันนี้ทำได้ดีมากพี่มีความสุขพี่ยิ้มตลอดเลยครับน่ารักมากครับ

จ๋ามีความสุขไหมกับการร้องเพลงเมื่อสักครู่

คุณแม่กับคุณพ่อก็มีความสุขมากเลย เต้นยิ่งกว่าจ๊ะจ๋าอีกนะ

ก็น่าภูมิใจเนาะลูกสาวเก่งขนาดนี้แล้วก็จ๊ะจ๋ารับคำแนะนำจากพี่ๆไปปฏิบัติก็คือ
ถ้าปรับอย่างรวดเร็วอย่างนี้มันยากนะแต่เขาทำได้
แสดงว่าเขาให้ความสนใจ แล้วก็เขาเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะ
สามารถที่จะใส่ความรู้ใส่เข้าไปได้หมดดีแล้วลูกแบบนี้นะคะ
ผู้ใหญ่แนะนำฟังฟังแล้วนำไปปฏิบัติแล้วจ๊ะจ๋าทำออกมาแล้วมันน่ารักมาก
จ๋าจำความรู้สึกในครั้งนี้ในการร้องเพลงไว้นะลูกนะ
แล้วในครั้งต่อไปเนี่ยจ๊ะจ๋าเอาความรู้สึกตรงนี้
เหมือนกับว่าฉันรู้สึกกับอย่างนี้บนเวทีฉันก็อยากจะมอบความสุข
ไม่ต้องไปนึกไอ้สิ่งที่ที่เราเรียนมาว่ามันจะอะไรบ้าง
ถึงแม้ว่ามันไม่ตรงอย่างที่เราเรียนมาไม่เป็นไร
มันจะทำให้จ้าจ๋าเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะคะ
แต่วันนี้เราเห็นพัฒนาการของจ้าจ๋าแล้ว
ต้องบอกว่าเป็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดเลย
ขอให้เก่งขึ้นแบบนี้เรื่อยนะคะขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
นิดเดียวนะจ๊ะจ๋าพี่บอกเลยว่าจริง ๆ แล้วอะ
เวลาเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นน้องน้องน้องร้องไปมีความสุข
อย่างนั้นดีทำได้ดีมากแต่การเต้นอยู่ตลอดเวลา
นิดหนึ่งนิดเดียว ปุ๊บมันมันมันเหมือนเรามันแย่งมันแย่ง
มันแย่งความสนใจในหน้าของของหนูอะ
บางทีน้องอาจจะเต้นอย่างนี้ฮะบางอันก็แค่นี้พอ
ก็สนุกได้เหมือนกันเพราะว่าหน้าน้องสนุกอยู่แล้วนะ
พี่จะได้ให้จุดสนใจไปที่หน้าน้องบ้างหรืออะไรอย่างนั้นบ้าง
แค่นั้นเองนิดเดียวเดี๋ยวพี่เชื่อว่าจ๊ะจ๋าทำได้ครับ

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะครับ
จากที่ผมได้ฟังจ๊ะจ๋าร้องนะครับโอ้โห
ต้องบอกได้เลยว่าเสียงเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับ
แล้วก็เราจะได้เนี่ยความเพราะไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ
แต่ว่ากรรมการก็อย่าเพิ่งเทใจให้น้องจ๊ะจ๋าไปหมดนะครับ

เพราะว่าโจเซ่เนี่ยก็ทำเต็มที่แล้ว
และอย่าลืมเชียร์พวกเราทีม สามหนุ่มสามซ่าครับผ
น้องจ๊ะจ๋าเปลี่ยนแผนการรบใหม่
ใช้เพลงง่ายขึ้นมาสู้และทำได้ดีมีเสียงชม
ช่วงหน้าใครจะคว้าคะแนนในยกนี้จะได้รู้กันครับ
ทีมที่ชนะคือทีม ให้ซาเด้อให้ตายมื้อนี้ให้คนที่ลืม
สัญญา แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
พี่แจ๊ค

เป็นยังไงบ้างโชว์นี้กับเด็ก

รู้สึกว่า ผ่อนคลายกันมากขึ้นไม่กดดันครับผม
ก็เอาใจช่วยทั้งสองคนครับ

คะแนนของทีมสามหนุ่มสามซ่านะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนน
เสือคนละถ้ำมีคะแนนสะสมอยู่ที่หนึ่งคะแนน
ในรอบที่หนึ่งยกที่สี่นี้
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
เรือคนละทับเรือคนละทับเรือคนละทับ
เสื้อคนละท่ำ

จะหนีไปอีกหนึ่งคะแนน
หรือเสือคนละถ้ำจะสามารถคว้าคะแนนมาได้เสมอกันในยกนี้
รอบที่หนึ่ง ยกที่สี่
ทีมที่ชนะคือทีม

เสือคนละถ้ำ มีคะแนนตี เสมอ กัน
เสมอมาได้แล้วเป็นสองคะแนน ทีมสามหนุ่มสาม
ซ่านะครับก็ยังคงคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนน
เสมอกันแล้วนะครับในยกหน้าร่วมกันเป็นกำลังใจให้
กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยในร้องได้ยกกำลัง
ซ่า ในที่สุดเสือคนละถ้ำก็สามารถตีเสมอทีมสามหนุ่มสามซ่าได้บนเวทีนี้อะไร
ก็เกิดขึ้นได้ ในยกนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง

มาปรับปรุงการร้องของผมครับ อ่า
ละครับ และน้องจ๊ะจ๋าล่ะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้คะแนน
เสมอเสมอกันไปแล้วค่ะ เอาละครับ
ท่านผู้ชมครับความสนุกสนานของเด็กๆ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกับความเก่งและมิตรภาพของเด็กๆได้
ในร้องได้ยกกำลังซ่า

จะจิ้มก็คือจิ้งจกสัวตกโตก็คือตุ๊กแกอะ
โตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือเธอโต

อย่างนี้จะไม่ให้เขินได้ยังไงล่ะ